วันนี้ขอเริ่มกันที่ข่าวนี้กันก่อนแล้วกันนะคะ
บอกเลยค่ะว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยนะคะ
แม้ไปสืบค้นต่างนานาไอเดียคือใคร
เพราะว่าเมาส์หนักไงว่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่านะ

แต่วันนี้เรามีความจริงมาบอกแล้วนะคะ

ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมทำไมใครๆถึงรักนางเอกซุปตาคนนี้ที่ชื่ออ้ำพัชราภา
เพราะหลังจากที่เมื่อวานนี้เกิดกระแสข่าวลือวนโลกโซเชียลว่า
ไอเดียธรดาสาวรุ่นน้องในสังกัดเอสุภาชัยผู้จัดการสุดซี
คือต้นเหตุที่ทำให้สายสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มไฮโซแอมพิธาน
ถักทอมานานกว่า สี่ ปีต้องสบั้นลง
ร้อนถึงสาวไอเดียต้องโพสต์แก้ข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ล่าสุดก็ถึงคิวนางเอกตัวแม่ออกโรงบ้าง
โดยอ้ำได้โพสต์คอมเมนต์ตอบในอินสตาแกรมของรุ่นน้องสาว
ให้กำลังใจแล้วก็บอกอย่าคิดมาก
พร้อมช่วยชี้แจงว่าทุกคนอย่าเข้าใจผิด

ไม่ได้รู้จักกับแอมพิธานเป็นการส่วนตัวจริงๆ
ซึ่งหลังจากที่นางเอกซุปตาสยายปีกนางฟ้าปกป้อง
บรรดาฟอลลอเวอร์ก็เข้ามาชื่นชม
พร้อมให้กำลังใจทั้งสองคนอย่างล้นหลาม
ส่วนประเด็นที่มีคนเชื่อมโยงว่ากรณีของสาวไอเดียนี่หรือเปล่า

เพราะนอกจากสาวอ้ำจะโพสต์รูปเมนูสุดแซ่บ
มาจากร้านส้มตำชื่อดังของเอสุภาชัย

ฟากเอสุปชัยเองก็รีโพสต์รูปดังกล่าว
แคปชั่นขอบคุณสาวอ้ำที่อุดหนุนร้านเจ้าตัวเสมอด้วย
พร้อมใจกันแสดงมิตรจิตมิตรใจขนาดนี้
ก็เป็นอันว่าปิดจ๊อปข่าวเกาเหลาที่มีชนวนเหตุมาจากรักร้าวไปได้เลยค่ะ
นี่ไงฉันขอกางปีกบ้างฉันอยากเป็นอ้ำพัชราภา
ปกป้องทุกคนนี่แหละนางฟ้า

เคลียร์นะคะเกาลงเกาเหลากับคุณเอไม่มี

เรื่องราวมือที่สามอะไรยังไงคือน้องไอเดียเป็นมือที่สามจริงหรือเปล่า
อ้ำบอกไม่จริงไอเดียไม่ได้รู้จักกับแอมเป็นการส่วนตัวจริง

ชัดขนาดนี้รับรองว่าเคลียร์ชัดทุกประเด็นคุณผู้ชมค่ะ